กลุ่มคนขับแท็กซี่เขามาเตือนกัน
บอกว่าระวังไว้นะมันจะมีแท็กซี่ป้ายดำ
แท็กซี่ป้ายดำเนี่ยรับผู้โดยสารมา
แล้วเขาไปโกงค่าโดยสารนะ
ต้องอธิบายก่อนคุณผู้ชมฮะแท็กซี่ป้ายดำเนี่ย

แต่คือแท็กซี่ป้ายดำคือแท็กซี่ที่หมดอายุ
เป็นรถที่ใช้งานมาครบ สิบสอง ปี

ไปเป็นป้ายขาวรถส่วนบุคคลครับ

ใช่แล้วเขาจะใช้มิเตอร์ที่มันไม่ผ่านการตรวจสอบครับ
มันจะเป็นมิเตอร์เทอร์โบนะพี่ปุ้ย

ไวเลยแหละแล้วมันจะค่าโดยสารเนี่ย

ไปเจอเหตุการณ์นี้ในสถานีขนส่งหมอชิด

อาจจะไม่ได้รู้ไง เรา ปกติเราขึ้นแท็กซี่ อืม ใช่

แค่เห็นว่าเขียวเหลืองมาเราขึ้นเลย
เรียกเลยโอ้โหใครจะไปรู้ล่ะ
แต่ว่ามันจะเป็นแท็กซี่ที่ใช้มิเตอร์เทอร์โบนะ

หรือว่ามีปัญหาเรื่องบริการของรถรับจ้างสาธารณะ

เป็นสายด่วนของกรมการขนส่งทางบกนะครับ